เราเริ่มต้นกันด้วยอุบัติเหตุและเหตุการณ์ที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่นครศรีธรรมราชมีอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลัก
หมุนไปพุ่งชนรถของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่จอดอยู่ข้างทางสองคันจนพังยับเยิน
ส่วนคนขับบาดเจ็บสาหัสสาเหตุเชื่อว่าเกิดจากฝนที่ตกลงมาอย่างหนักทำให้ถนนลื่น
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ กล้องวงจรปิดบันทึกภาพวินาทีรถกระบะที่ขับมาด้วยความเร็ว เสียหลักหมุนพุ่งชนกับรถ
ส่วนคนขับเป็นชายอายุประมาณ สี่สิบ ปี ได้รับบาดเจ็บสาหัสติดคาซากรถ
กู้ภัยช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาล
ใกล้กันพบรถกระบะและรถบรรทุกหกล้อของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอเฉลิมพระเกียรติ
จอดอยู่หน้าสำนักงานพังเสียหาย
ซึ่งขณะเกิดเหตุมีฝนตกลงมาอย่างหนัก
จึงทำให้รถกระบะเสียหลักพุ่งชนรถทั้งสองคัน
อีกรายเกิดขึ้นบนถนนสายนครศรีธรรมราชพัทธลุง
ช่วงด่านความมั่นคงในพื้นที่ตำบลทุ่งโพอำเภอจุฬาภรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
รถพ่วง สิบแปด ล้อที่ขับผ่านด่านเบรกไม่อยู่
เนื่องจากมีฝนตกถนนลื่นทำให้พุ่งชนแบรีเออร์ตรงจุดสกัด
โชคดีที่เหตุการณ์นี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้กำชับผู้ใช้รถใช้ถนน
ที่ต้องขับรถในช่วงที่มีฝนตกลงมาเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้น
ส่วนที่จังหวัดเลยตำรวจและกู้ภัยเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุ
ที่บ้านน้ำจันทร์ตะบนหนองงิ้วอำเภอวังสะพุงซึ่ง
ที่เกิดเหตุพบศพนายประจักษ์พักมีอายุ สามสิบสอง ปี
คว่ำหน้าอยู่ภายในร่องน้ำข้างทาง
โดยมีรถจักรยานยนต์ฮอนด้าหงายท้องทับร่างเอาไว้
ตำรวจสพวังสะพุงสอบสวนทราบว่า

และชอบขี่รถจักรยานยนต์ไปตามหมู่บ้าน
คาดว่าเมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางลงเขา
รถเสียหลักพลัดตกลงร่องน้ำข้างทาง
ศีรษะกระแทกพื้นเสียชีวิต
โดยญาติของนายประจักษ์ไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต
จึงนำศพไปประกอบพิธีทางศาสนา